เห็นคุณบอกว่ามันเป็นเรื่องสยดสยองเหรอคุณชิสา
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแค่ว่าคุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง
เขาเป็นคนขวัญอ่อนอาจจะตกอกตกใจก็ได้
ปกติเนี่ยเวลาเราขับรถไปตามถนนหนทาง

เสาที่เป็นเสาไฟนี่แหละมักมีสัตว์เกาะอยู่

อะไรแบบนั้นแต่รอบนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ
มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ทำใจให้ดีแล้วไปดูกันเลยจ้า
โอ้ดูน้องดิตัวแป้งเลย

ดูดิ

ทำใจดีแต่ลืมบอกตัวเอง
คือตั้งใจดูมากคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ว่ามันคือตัวเงินตัวทองอะ
แล้วตัวแบบใหญ่มากยาวมากอะหางจะถึงพื้นแล้วอะ

คือเรากำลังตั้งใจถูกไหมแล้วก็ไปจดจ่อรอดูใกล้ไง
อยู่ดีคุณผู้ชมมันเกาะอย่างเดียวไม่พอ

ไอ้ตอนดูอย่างนี้ไม่เท่าไรหรอก
ไหมขอขอดูหน่อยเนี่ยคือเราเอามาให้ดูทีละเฟรมทีละ

ไปนะ ไอ้ตอนดูอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เกาะเสาไฟธรรมดา ไอ้ตอนไฮไลท์นี่แหละ เนี่ยมันกำลังขยับเลยนะ เอาไงดี ค่ะ เออ มองซ้ายมองขวา
ไอ้เจ้ามนุษย์มาถ่ายเราอยู่นั่นแหละ หนีซะเลย
หันคอแล้ว แล้ว เอียงแล้ว เล็งแล้วล่ะค่ะ
ตอนพุ่งเหลาเนี่ยโอ้โห
แรงส่งนี่ดีมากเหมือนมีทักษะการเล่นยิมนาสติกมา
โอ้โหดูสิคะทางใครทางมันล่ะครับ
คือตัวมันไม่ได้เล็กเหมือนจิ้งจกตุ๊กแก่มันเป็นตัวเงินตัวทอง
เราก็ไม่ได้เห็นว่ามันเกาะอยู่บนเสาแบบนี้ไง
ปกติเราจะเจอมันตามแบบว่าแหล่งน้ำบาง แต่ตัวมันไม่ใช่เล็กๆไง

แล้วตกอกตกใจอารมณ์มันคล้ายๆกับอะไรรู้ไหม แมงสาบ เวลาคุณเจอแมงสาบ
เอาจริงถ้าคุณเจอแมงสาบเกาะอยู่ตามประตูก็เฉยนะ
เห็นแล้วถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ขี้กลัวแมงสาบนะ

แต่ถ้าเกิดมันบิน มันกระโดดบินเมื่อไห
คือเราต้องหลบท่าไหน
แบบนี้ อารมณ์แบบเดียวกัน
มันบินอะโอ้โห

เหมือนกับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ถ้ามันมีปีกมันคงบินไปแล้ว
เอาเป็นว่าโอ้เพียงนะคะเรียกขวัญกลับคืนมานะคะ

ว่าใครขับรถไปแล้วเจออะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังนะคะ
สัตว์ที่มันดูเหมือนจะดุร้ายหรือว่าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปเข้าใกล้มันเลยอันตรายนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูคือเราต่อเนื่องกันมาแล้วนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องลิงลิงที่ลบบุรียกพวกตีกันใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันสมานฉันกันแล้วมันแบ่งอาหารกันลงตัวแล้วนะ
แบ่งอนาเขตกันเรียบร้อย เคลียร์กันแล้ว
แต่มันมีลิงอยู่ตัวหนึ่งมันยังไม่ลงตัว

คือประเทศไทยเราเดินต่อไปไม่ได้จริงฮะ

ถ้ายังไม่รู้จักสมานฉันมันเดินต่อไปไม่ได้ฮะ
แล้วดูสิครับฝ่ายหนึ่งก็เยาะเย้ย
อีกฝ่ายหนึ่งก็ ตะกุยตะกุยอยู่

ขอดูอีกทีได้ไหมตอนตอนย่อเย้ย

ฝั่งสุนัขทำไงล่ะเฮ้ยแบบนี้มันหยาม
มันมันโอ้โหให้ดูสองที มันหยามมันหยาม โอ้โห ทำไม ขนาดนี้

ดิฉันอยากจะบอกว่านี่คือคำกลิ้งลิงกับหมาเลยนะเนี่ย

คือเอาล่ะผมว่านะลิงมันก็อาจจะยั่วตามภาษามัน
หรือไม่ก็อยากจะออกไปขอสักแง่